ไปเติมพลังแล้วกันนะไหว้ท้าเวสวรรณกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อย
ว่ากันว่าที่นี่นะคะเป็นท้าเวสวรรณที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดอย่างไรมาอวดกันตรงนี้สิพากันไปนะคะที่วัดศรีสุพรรณอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ที่เห็นอยู่นี้คือท้าเวสุวรรณเนื้อเงินยวงค่ะ มีด้วยกันสององค์ยืนคู่ขนานกันเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็ไปแล้วค่ะไปขอพรกันตลอดทั้งวัน
นักท่องเที่ยวรายหนึ่งเขาบอกว่าครอบครัวมีความศรัทธาต่อท้าเวสสุวรรณเป็นอย่างมากนะ
กันมากันหมดเลยนั่งเครื่องมาจากกรุงเทพอะค่ะแล้วมาที่นี่สิบสี่ครั้งแล้วนะ
แฟนพันธ์แท้จริงมาเพื่อขอพรทาเวสวรรณนะคะและเชื่อว่าท่านเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากจริงนะคะ
โดยท้าเวสวรรณแห่งนี้นะคะจะเป็นเนื้อเงินยวงลักษณะเหยียบพระราหูเปิดบารมีมหาเศรษฐี
ความสูงสองเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตรค่ะประดิษฐานอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถเงินหลังแรกของโลกนะ
ก็เลยถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งแหละค่ะที่นักท่องเที่ยวเนี่ย
ถ้ามาที่วัดศรีสุพรรณก็ต้องมากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณด้วยแต่เธอบอกด้วยนะอย่างนี้
ว่าเคล็ดลับที่ทำให้ขอพรแล้วดีดีนะ คือก่อนที่จะสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะ ยังไงคะ
ให้ตั้งจิตเป็นสมาธิระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยบิดามารดาและครูอาจารย์ที่เคารพนับถือ
จากนั้นจุดทูปเก้าดอกพร้อมถวายกุหลาบอีกเก้าดอก
หรือจะเป็นพวงมาลัยดอกกุหลาบหรือดอกดาวเรืองก็ได้หนึ่งพวง
แล้วเริ่มสวดคาถาบูชาจากนั้นค่อยขอพรตามลำดับต่อไป
มีขั้นตอนนะสรุปง่ายก็คือว่าให้มีจิตก่อน
จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิรำลึกนึกถึงผู้มีพระคุณ
ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ
จากนั้นค่อยสวดคาถาตามที่เขามีเอาไว้ด้านหน้า

ดิฉันจะไปเชียงใหม่ปลายเดือนเดี๋ยวจะลองไปแวะดูนะคะ
ฝากซื้อไส้อัวด้วยนะน้ำพริกหนุ่มแคบหมู
ข้าวซอยด้วยนะ
เออเอาไม่พอกันเลยเนี่ย